ตามความคืบหน้ากรณีบังนีหน่อยนะคะ
พ่อค้ากุ้งที่ไปก่อเหตุยิงพ่อค้าแม่ค้าแผงข้าง

บาดเจ็บอีกสามรายเนี่ยนะคะ
หลังจากที่หนีไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยสุดท้ายแล้วเนี่ย

วันนี้ตำรวจคุมตัวมาที่ภูเก็ต
ย้อนสั้นให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้วกันค่ะ
คนร้ายรายนี้ชื่อนายมณีนบหมีทองหรือบังนีนะคะ

เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดนาทีที่

เนี่ยค่ะเดินมาใช้ปืนเจาะยิงผู้เสียชีวิตสองศพ

หลังจากนั้นเดินออกจากตลาดไปอย่างใจเย็นที่นี่คือตลาดเทศบาลนครภูเก็ตสองนะคะ
หลบหนีไปนี่คือหลังก่อเหตุเดินออกมาแบบนิ่งขึ้นรถขับหนีไปเลย
หลังจากนั้นมีกล้องวงจรปิดที่ท่าเรือแหลมหินค่ะ
อยู่ที่ท่าเรือแหลมหินเนี่ยค่ะเลี้ยวเข้ามาแล้วเข้ามาจอดจ่ายเงินค่าจอดสามสิบบาท
แล้วก็ลงเรือไปที่ท่าเรือนะคะสภาพก็คือยังใส่เสื้อผ้าชุดเดิมอยู่
เดินไปแบบไม่ได้รีบร้อนอะไรค่ะนี่ค่ะเดินไปลงเรือแล้วก็หนีข้ามเกาะไป
สุดท้ายไปขึ้นหาดที่เกาะกวางแล้วก็ยอมไปมอบตัวที่สงขลาเย็นเมื่อวานนี้
อันนี้คือภาพที่กล้องวงจรปิดที่อยู่ที่หนีไปแล้วที่สงขลา

ตีสามยี่สิบห้านาทีวันนี้ค่ะชุดสืบสวนสภ.เมืองภูเก็ตคุมตัวบังนีมาถึงจังหวัดภูเก็ตแล้ว
เดินทางกันมาเนี่ยเจ็ดชั่วโมงหลังจากที่เมื่อวานนี้มอบตัว บังนีอยู่ในอาการซึมนะคะ
นิ่งเฉยไม่ปิปากอะไรทั้งนั้นเลย แต่เมื่อวานนี้ที่เข้ามอบตัวค่ะ เขายอม
บอกถึงสาเหตุ ในการลงมือเขาบอกเขาเก็บกฎ มีปัญหาขัดแย้งเรื่องธุรกิจค้าขายกุ้งมานานกว่าหกปีแล้ว
กับคู่กรณีแล้วคู่กรณีเนี่ยทะเลาะกับภรรยาเขาอยู่บ่อยครั้ง
สิ่งสำคัญที่บังนีพูดออกมาเมื่อวานนี้ก็คือ
เขาไม่ขอโทษครอบครัวผู้ตายและคนเจ็บค่ะ พวกนี้มันหนักเลงผมก็ใกล้ของของผม หลายเขาเดี๋ยวแนบแนมทุกวันนะทุกเช้านี่ ครับ พวกลูกค้าเต็มร้านเขาเอาเลยละลืมเลยละ อืม ไปเซิร์ฟได้เลยผมเรื่องจริงเลย อ๋อแต่ละห้องละแห้งมากี่ปีได้แล้ว อ๋อถูกเจ้าเน็บ แนมครับ ครับ พี่จะฝากข้อโทษไปทางครอบครัวผู้ที่
บางนีบอกว่าเขาน่าจะขอโทษผม เพราะว่าผมพูดเรื่องจริง
ว่าเขาคอยเหน็บแนมมีปัญหาระหองระแหงกันมาตลอดหลายปี
วันนี้นะคะช่วงเช้าบังนีนอนหลับอยู่ในห้องควบคุมผู้ต้องขังค่ะ
ลักษณะค่อนข้างที่จะอ่อนเพลียนะคะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยก็สอบสวนบังนีเพิ่มเติม
พันธุ์ตำรวจเอกวีรวัฒน์จันทรวิจิตรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต
ก็ให้ข้อมูลนะคะบอกว่า เบื้องต้นขณะนี้ตำรวจเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนผู้ก่อเหตุ
เพิ่มเติมถึงพฤติการการเกาะเหตุแล้วก็รอตรวจโควิด สิบเก้า ด้วย
แล้วพรุ่งนี้สิบโมงเช้าค่ะจะมีการแถลงข่าวที่สพเมืองภูเก็ต
ส่วนเรื่องการทำแผนอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าบังนีจะยอมไปทำแผนหรือเปล่า
เบื้องต้นโดนไปทั้งหมดนะคะเป็นข้อหานักฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ข้อหามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
เมื่อเช้านี้ค่ะ นางกันนิกาเทพนรงค์หรือป้าติ๋ม
พี่สาวของป้าต้อยและป้าแต๋วป้าต้อยคือคนเสียชีวิต
ส่วนป้าแต๋วคือคนที่บาดเจ็บเขาบอกตอนนี้เนี่ยอาการยังห้าสิบห้าสิบอยู่

ป้าติ๋มมาสพเมืองภูเก็ตเลยบอกอยากเจอหน้าบังนี
อยากจะถามว่ามาฆ่าน้องเขาฆ่าน้องเขยเขา
แล้วมายิงครอบครัวเขาจนบาดเจ็บทำไมป้าติ๋มยอมรับว่าน้องน้องป้ามันก็ปากร้ายจริงจริงนั่นแหละ
ป้าไม่เคยคิดฆ่าใคร ที่ว่า น้องพี่ติ๋มเป็นคนเสียงดังบางนี่ก็รู้ว่าต้อยเป็นคนเสียงดังพอเขาเป็นคนผ้าสมองมาบางนี้ พอว่าไม่น่าจะฆ่ามาจากนี้ถึงพี่ติ๋มคิดว่ามันจะต้องมีชนวนมากกว่านี้
ถ้าปานีถ้าบางนีบริสุทธิ์ถ้าบางนีคิดจะคุยกับพี่ติ๋มบางนีติดต่อพี่ติ๋มได้เลย นะบางนีบางนีติด
พี่ติ๋มได้เลยพี่ติ๋มยอมรับฟังปัญหา
พอณตอนนี้พี่ติ๋มทรงสั้นบางนี้นะ
บางนี่พี่ติ๋มไม่ได้ ไม่ได้ในกรณีที่ว่า
จะมาซ้ำเติมแต่ถ้าถามพี่ติ๋มว่าพวกนี้เรียกเขาดี
ทางครูเลยเขาดีเขาเป็นคนใจดีนะ

คนอยู่ข้างหลังเราก็ต้องสู้กันต่อไป
คือป้าติ๋มบอกว่าอยากให้บังนีลองคิดกลับกันบ้าง
ถ้าเป็นคนในครอบครัวของบังนีที่เจ็บที่ตาย

แต่สุดท้ายแล้วตำรวจไม่ได้ให้ป้าติ๋มไปเจอกับบังนีนะคะ

ครอบครัวผู้เสียชีวิตก็แล้วก็เพื่อนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
ไปที่จุดเกิดเหตุก็ที่แผงค้ากุ้งอะนะคะ
อันเชิญพระสงฆ์สี่รูปด้วย

เพื่อให้ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต

เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับที่เกิดเหตุด้วย
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุไปเนี่ยเห็นบอกว่าลูกค้าบางตาลงไปเลย

เขาก็เลยเหมือนกับอยากจะทำให้มันถูกที่ควรด้วย
ช่วงที่สอบสวนบังนีในช่วงบ่าย
ภรรยากับลูกแล้วก็ญาติของบังนีแล้วก็ลูกค้าร้านบังนี

เป็นลูกค้ามาซื้อกุ้งสดที่ร้านเนี่ยปีกว่าแล้ว

ก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้มีการพูดอะไรกัน
พอรู้ข่าวเนี่ยแล้วตำรวจเนี่ยเอามาที่สพเมืองภูเก็ตแล้วก็เลยมาเยี่ยม
ก็อยากจะบอกบังนีว่าให้ยอมรับความจริง
เป็นลูกผู้ชายทำผิดก็ต้องยอมรับผิด
ที่ว่าแกได้ถ้าแกได้ก่อไปจริงก็รับความตาม
สุขุมเยือกเย็นนุ่มลึกรู้จักทำมาหากิน
มันรู้สึกว่าเราเหมือนกับว่า
แกเป็นคนดีใน ในความรู้สึกของ ของผมครับ
นี้ว่ายังไงบ้าง ก็ให้

ตามความเป็นจริงที่ว่าแกได้ถ้าแกได้ก่อไปจริงก็รับความตามตามความจริงครับอย่างลูก

อ่าก็สุดท้ายก็ไปยิงกันตายอย่างนี้ไม่ได้นะ